คุณผู้ชมครับที่เราใส่ใจก็คือน้ำที่กำลังท่วมใหม่
แต่ที่ลืมไม่ได้ก็คือที่ที่เขายังท่วมอยู่

อย่างที่ชัยภูมิตอนนี้นะครับขาดแคลนแล้วนะ
น้ำสะอาดแล้วก็อาหารปรุงสุกครับไปดูฮะ

น้ำเข้าข้างในนะ น้ำยังไม่ลดนะครับ
เนี่ยให้ดูน้ำยังไหลมาอยู่เลยเห็นไหม
น้ำมันยังไม่นิ่งนะครับน้ำมันยังไหลอยู่
แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าท่วมเหมือนน่าจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับตอนนี้

นี่ฮะน้ำตาไหลเลยนะ

ทำไมต้องอาหารปรุงสุกระเบิดเนี่ย
ชาวชุมชน ยี่สิบห้า ชุมชนขาดแคลนอาหารและน้ำ
น้ำก็ท่วมแบบนี้อย่าให้เขาไปหาเตาแก๊สเปิดเลยครับคุณผู้ชม

เปิดกล่องมาให้ตักข้าวกินได้เลยเอาแห้งไม่เสียง่าย
ไข่ต้มไก่ทอดหมูทอดอะไรพวกนี้
อย่าเอาเป็นแกงกะทินะมันเสียเร็ว
ยาเนี่ยนะฮะไปแบบนี้ดีเขาเปิดกล่องกินได้เลย
ปลากระป๋องก็ย้ำกันอีกทีเอาแบบที่มันไอ้นี่หน่อยนะ

เขาจะได้ไม่ต้องไปหาที่เปิดขวดมางัดอยู่

สำรวจระดับน้ำตามชุมชนในย่านเศรษฐกิจ
อ่านมาสองปีแล้วนะย่านเศรษฐกิจของชายภูมิเนี่ย

พบว่าน้ำเนี่ยมันไม่มีทีท่าว่าจะลงเลยคุณผู้ชม
ในทางกลับกันมันกลับสูงขึ้น
ทำให้ชาวบ้านกว่า สามพัน ครอบครัว ยี่สิบห้า ชุมชน
ถูกตัดขาดออกไปก็ไม่ได้
นะฮะชั้นล่างของบ้านอยู่ไม่ได้แล้วจ้า
ชาวบ้านต้องไปอยู่บนชั้นสองของตัวบ้าน
รอคอยความช่วยเหลืออย่างเดียวเท่านั้น
ที่สำคัญตอนนี้ทุกคนขาดแคลนน้ำครับ
กับอาหารปรุงสุก ออกไปซื้อไม่ได้นะครับ
คือไม่ใช่ไม่มีตังค์ตังค์ก็มีแหละนะ
แต่ออกไปซื้อไม่ได้นะครับ
คือตอนนี้รอเจ้าหน้าที่เอามาส่งอย่างเดียว
ซึ่งบางวันเนี่ยก็ได้รับข้าวกล่องมื้อเดียว

คือผมเนี่ยทำข่าวน้ำท่วมมา
คือบางทีอาหารเข้าไปก็จริง

เข้าไปรอบเดียวคนเรากินอาหารสามมื้อ
ยังไงต้องแม่บริหารจัดการให้ดีนะครับคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าไปครั้งนึงก็ให้ทีละกล่อง

แต่ว่าต้องไปหลายรอบหน่อยนะครับ

อาสามูลนิธิร่วมกับตันยูนะครับ
เอาอาหารแล้วก็น้ำไปมอบให้กับชาวบ้าน
ขณะที่เทศบาลเมืองชายภูมินะครับ
มีการตั้งโรงครัวทำอาหาร
มีข้าวกล่องแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน
ต้องขอขอบคุณมากจริงนะครับ
ชัยภูมิสองปีแล้วมั้งที่หนักมากเนี่ยนะฮะ

มุมสูงโอ้โหดูปื้นน้ำนั่นดิ
นี่แหละครับคุณผู้ชมชัยภูมิ
หนักหลายปีแล้วนะครับนี่แหละครับสถานที่ราชการศาลากลางจังหวัดโรงพยาบาลชัยภูมิ
สถานีตำรวจเมืองชายภูมิโรงเรียนตลาดสดร้านอาหารร้านค้า
ธนาคารวัดพูดมาชุมชนทั้งนั้นไม่เหลือครับ น้ำทะลักท่วมอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะ ค่ะ
โดยเฉพาะที่โรงพยาบาลชายภูมิระดับน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตร

นะฮะคือโรงพยาบาลเขาต้องกั้นไม่ให้น้ำเข้า
นี่ไงที่โรงพยาบาลชายภูมิอยู่ข้างหลัง

นี่แหละครับ ตั้งสะพานกันแล้วชัยภูมิ
เจ้าหน้าที่จากเทศบาลเมืองชายภูมิต้องสร้างสะพานไม้ชั่วคราว
นี่ความยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับสูงสามเมตรเผื่อไว้
ให้ญาติให้ผู้ป่วยให้บุคลากรทางการแพทย์เข้าออกโรงพยาบาลครับ
โอ้โหส่งกำลังใจถึงเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับทุกหน่วยงาน
ว่าจะเป็นกู้ภัยทหารตำรวจแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะฮะ
นี่พี่เบิร์ตพูดถึงชัยภูมิคุณก้อยแฟนข่าวของเรา
ส่งข้อความมาบอกบอกว่าที่อำเภอกเกษตรสมบูรณ์ชัยภูมิ
ฝนตกหนักมาก คุณก้อยตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงคะ โอ้
รายงานกันเข้ามาหน่อยในพื้นที่ตรงนั้นที่อยู่
คือน้ำท่วมไหมแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือหรือยัง

นี่จากชัยภูมินะขยิบไปไปดูที่ลำเชียงไกรที่โคราชกันหน่อย
เดี๋ยวชื่อซ้ำซากมากเลย
คือลำเชียงไกรเป็นพื้นที่ที่น้ำท่วมซ้ำซากอยู่แล้วคุณผู้ชม

พี่เบิร์ตแล้วคือน้ำมันเกินความจุแล้ว

ในถนนก่อนคุณผู้ชมที่มองอยู่เนี่ยค่ะบ้านลำเชียงไกร
ที่นครราชศรีมาเนี่ยโอ้โหน้ำมันท่วมพื้นที่ไปหมดแล้ว
ชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบเอาจริงนะ
ทั้งคนทั้งสัตว์เดือดร้อนหมดเลยค่ะ
แล้วมวลน้ำไหลลงสู่ลำเชียงไกร
อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนบนที่ด่านขุนทศ
เก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างที่โนนไทย

มวลน้ำก็ไหลเข้ามาท่วมพื้นที่การเกษตร

อย่างที่บ้านลำเชิงไกรเนี่ยนะคะที่หมู่เก้าตำบลโคกสูง
น้ำในลำเชียงไกรไหลเข้าท่วมทั้งบ้านวัดโรงเรียน

เมนโดนน้ำท่วมไปถึงบันไดเมนตรงนี้แล้วอะ
ต้องขนของขึ้นที่สูงกันนะ
แล้วรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องเอาไปไว้ที่โรงเรียนลำเชียงไกรค่ะ

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้านะผู้ใหญ่สวัย
บอกสถานการณ์น้ำในลำเชียงไกร
มันเพิ่มสูงต่อเนื่องมาสองวันแล้ว

ยังมีฝนตกลงมาก็มาเติมน้ำไปอีกค่ะ
ทีนี้น้ำก็ท่วมถนนเป็นซอยทางเข้าหมู่บ้านดูสิ
โอ้ คอหมาหมาลอยคออยู่แบบนี้ค่ะ
ทีนี้บ้านชาวบ้านตรงนั้นสองร้อยกว่าหลัง

เบื้องต้นเนี่ยชาวบ้านที่เขาอยู่ในพื้นที่รุ่มต่ำเนี่ยนะ

แล้วบางส่วนบอกว่าโอ๊ยยังไม่อยากไปอะ

ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยประสานไปยังชลประธานจังหวัด
ก็แจ้งว่ามีการยกบานระบายน้ำอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรขึ้นอีก
เพราะว่าตอนนี้ปริมาณน้ำมันก็ล้นอ่างแล้ว

ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาด้วยนะคะ
ชัยภูมิไปแล้วใช่ไหม ค่ะ